มาดูเรื่องของสำคัญหน่อยละกันของสำคัญของเราเราก็ต้องห่วงใช่ไหม
แต่ถ้าหากถูกขโมยไปต่อหน้าต่อตาคุณผู้ชมแล้วจะทำยังไงล่ะคะ

ใช้ส่วนตัวพี่จิ้งจกจะมาเอาของมนุษย์ไปแบบนี้ไม่ได้
แล้วดูไซส์ด้วยตัวเองใส่ได้หรือเปล่า
เอาไปให้ใครเอาให้ตุ๊กแกเหรอ
เราไม่เคยเห็นเลยนะจิ้งจกขโมยหน้ากากอนามัย

ใช่ไหมแปลกแปลกในแปลกอีกทีนึงอะ
จิ้งจกยังรู้จักหน้ากากอนามัยเลย
มนุษย์อย่างเรานะก็ต้องพกเอาไว้เป็นของสำคัญคู่กาย
ป้องกันตัวเองด้วยแล้วก็ป้องกันไม่ให้คนอื่นติดเชื้อเราด้วย

ก็เป็นคลิปน่ารักนะเอามาให้ดูถึงความแปลกของสัตว์โลกในโลกใบนี้